คุณผู้ชมต้องบอกว่าเจ้าโควิดสิบเก้านี่โอ้โหมันทำร้ายทำร้ายชีวิตของพวกเราเหลือเกินนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของเศรษฐกิจในยุคนี้ปัจจุบันนี้
หลายคนบอกว่าโอ๊ยชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันต่อไปค่ะ
อย่างพี่เจเน็ตเขียวเองเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าขายที่ขายทางขายบ้านขายอะไรแบบนี้เลยนะคะ

ใช่แล้วค่ะขายบ้านที่กรทมเนี่ยแล้วก็กลับไปอยู่ที่โคราชก่อนหน้านี้ล่าสุด
ค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพี่เจเน็ตเขียวขอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือสู้ชีวิตมันอีกสักตั้งหนึ่งซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองนะคะนัดสัมภาษณ์เปิดใจพี่เจเน็ตเขียวที่ร้านเจเน็ตเขียวก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะร้านก็เข้ามาในซอยวัดลาดประดุก อืม
อยู่ติดถนนเลยคุณผู้ชมแถวนั้นเลย
พี่เจเน็ตเขียวเปิดใจนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย

หยิบจับอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย
สอร์ทที่เกาะช้างขายไป
คนซื้อก็ยังติดเงินอยู่อีกสองล้าน

ประกอบกับเจอพิษโควิดเข้าไปสองสามรอบ
ขนาดบ้านที่กรทมที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ยังต้องจำใจขายเลย
พอมาเปิดค่ายเพลงเล็กรับสอนเด็ก
เด็กก็ด้านติดโควิดอีกคุณ
คือมันเป็นมรสุมชีวิตจริงนะ
งานแสดงต่างตอนนี้ก็หยุดหมด

เอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายจำนวนสองแสนบาท
มาลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

โควิดเล่นงานรัฐบาลสั่งให้ปิดร้าน
แต่พี่เจเน็ตกับสามีก็สู้นะคะ

ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดมาได้สิบเจ็ดวันแล้ว
และคุณผู้ชมเห็นพนักงานในร้านทั้งหมดไหม
พนักงานพวกนี้เนี่ยคือคนคุมเครื่องเสียงนักดนตรีแดนเซอร์ที่ไม่มีงานอะแล้วก็มาลงทุน
ได้จากก๋วยเตี๋ยวเรือชามละสิบห้าบาทคือพอให้ได้ใช้จ่ายแบบเดือนชนเดือนไปก่อนให้มันมีรายได้ไปก่อน
ถามว่าพี่เจเน็ตอายไหมที่คนมองว่าเป็นดาราตกอับ
พี่เจเน็ตบอกว่าไม่เคยอาย

แม้ว่าอุปสรรคจะมากมายขนาดไหน
ตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจก็อย่าท้อนะคะ

ไม่อายไม่อายขอให้มาเถอะ
ทุกคนที่มาขายเนี่ยเป็นนักร้องนักดนตรีทั้งหมด

หางานทำให้กับคนในครอบครัว

แบ็คสเตจคอนวอยยกเครื่องยกอะไรไม่มี
ไม่มีดนตรีไม่มีเวที
ก็มาล้างจานมารับออเดอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเลย
กงรายการก็ ไม่มีไม่มี
เพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในกระแสโซเชียลอยู่แล้ว

เพราะว่าเราก็ต้องสู้ค่ะทุกคน

เพราะว่ามันเหมือนเราก็เป็นหนึ่งที่ร่วมชะตากรรมกับทุกคนนะ
ใช่แล้วค่ะชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันต่อไป

แต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะอีกอึดใจเดียว

ก็รอคอยนะคะวันหนึ่งที่มีวัคซีนฉีดครบทุกคนแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ